ถ้าเลือกเจอได้อันดับหนึ่งนี่ถือว่าเท่เลย

ข้อไม่คอร์รัปชันซื่อสัตย์ค่ะ

ทำไมมั่นใจว่าข้อนี้ top ไฟว์ แน่นอน
เพราะว่าคนกรุงเทพต้องการนักการเมืองที่ซื่อสัตย์ไม่คอร์รัปชัน
ยังคิดว่าอันนี้ต้องอยู่ใน top five แน่นอนเลยค่ะน้าเน็ก
พี่โรสนามีเวลาสองนาทีที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วไปครับ
การดิฉันมีสโลแกนนะคะว่า
ต้องหยุดโกงกรุงเทพเปลี่ยนแน่
เพราะไม่ว่าเราจะคิดถึงเรื่องของโครงการวิลิศมาหราขนาดไหนนะคะ ครับ

เราจะไม่สามารถทำสิ่งที่เราต้องการได้

ในกรณีของกทมนั้นเนี่ยมีศักยภาพเยอะ ฮะ
เรามีทั้งงบประมาณ
มีทั้งวิสาหกิจของกทม.
ที่จะสามารถทำรายได้ ครับ

เราจะสามารถนำเอาสิ่งที่เป็นทรัพยากรเหล่านี้

ประชาชนชาวกทมได้อย่างเต็มที่

ดิฉันมีนโยบายอย่างน้อยที่สุดเนี่ย

อย่างบำนาน สามพัน บาททำได้แน่นอนครับ
ในเงินทำโครงการต่างๆ ยี่สิบ

ขยะซึ่งมันเคยเป็น

ต้องใช้เงินจำนวน เจ็ดพัน ล้านต่อปี

ถ้าเราเปลี่ยนขยะให้เป็นรายได้

สำหรับการช่วยเหลือ สวัสดิการครับ

กิจการวิสาหกิจของกทม.

ไม่มีการใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย ครับ
เราก็จะมีเงินสำหรับที่จะมาเป็น
สวัสดิการ สำหรับผู้สูงอายุ ครับ
ในกทม สามพัน บาทนี้

แล้วก็ยังมีกรณีอีกหลายเรื่องนะคะ
ทุจริตในเรื่องของขยะ

คนกทมต้องการคนซื่อสัตย์

ความคาดหวังใดในโพลนี้

ทำให้คุณภาพชีวิตของคนกรุงดีขึ้น

ก็ หลายคนก็เจอปัญหาหนี้สิน

ปัญหาที่เจออยู่ที่หน้าปากซอยก็
เดิมๆจนรู้สึกสิ้นหวังไปแล้ว

นี่แหละคืออันดับหนึ่งแน่ๆ
คุณมีเวลาสองนาทีเพื่อจะเล่าให้เราฟังครับ

คุณพร้อมนะครับสองนาทีไปครับ

ทุกคนคงเคยได้ยินสโลแกน
กรุงเทพชีวิตดีๆใช่ไหมฮะ

คือกรุงเทพมหานครเรามีโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ขนาดใหญ่

เรามีโรงแรม หก ดาว

เต็มไปหมด เรามีโรงแรมหรู เรามีคอนโดหรู

เรามีคนที่ถูกไล่ลื้อและต้องไปอยู่

แสดงว่ากรุงเทพมันเป็นเมืองที่มีความสุขจริงๆ

ผมคิดว่าด้วยวิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้ทุกคนลำบาก

รายได้เมื่อหักค่าใช้จ่ายก็เหลือน้อยลง

ผมว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เขาต้องการให้ผู้ว่าเข้าไปแก้ไขปัญหา

ที่จะทำให้เขาเข้าถึงบัตรทองได้อย่างครอบคลุม
เพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายในการหาหมอ

ผู้ว่าจะเอางบประมาณมาเติมสวัสดิการให้กับเขา
ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการ
ซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุด เพื่อเติมกำลังซื้อให้กับกรุงเทพมหานคร
ที่สำคัญที่สุดครับผมคิดว่าณวันนี้เนี่ย
คนกรุงเทพต้องการการเปิดเมืองแล้ว
ต้องการการค้าการขายให้เหมือนใกล้เคียงปกติ
เพื่อเราทุกคนจะได้ทำมาหากินมีรายได้
และกลับมามีความสุขใกล้เคียงตามปกติสักที
ผมว่าเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่คนกรุงเทพต้องการ
ครับ คุณยังมีเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ
หรือเรื่องน้ำท่วมนะครับ ทุกคนก็ถามกันเรื่องของอุโมงค์ยักษ์ใช่ไหมฮะครับ

ที่ทำให้หน้าบ้านเขาน้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ
หรือแม้แต่ทางเท้าที่เขาเดินอยู่ทุกวัน
ทำไมหน้าทำเนียบรัฐบาลเรียบได้

ผมว่านะยังไงเรื่องนี้ต้องเข้าหนึ่งในห้าแน่นอน ครับ
นะฮะนโยบายทำได้จริง

เขาจะเชื่อได้ยังไงว่านโยบายที่พูดไปทำได้หรือไม่
ผมว่าเขากังวลข้อนี้น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะ
โอเคเอาละเพราะฉะนั้น พี่เอ คุณมีสองนาที ครับนะ ครับ

ไอการจะทำนโยบายให้จริงเนี่ย

หรือว่าบรรดาผู้สมัครก็หาเสียงก็ขี้โม้หลอกเราไปวันๆหรือเปล่า
สองนาทีนะครับ ไปฮะ
ชัดเจนนะครับ เพราะว่าผมประกาศตั้งแต่วันประกาศตัวว่า
นโยบายของเราเปลี่ยนกรุงเทพ นะครับครับ
เป็นเมืองสวัสดิการที่ทันสมัยต้นแบบของอาเซียน
ซึ่งนโยบายเปลี่ยนชีวิตคนเปลี่ยนเมืองเนี่ย
มันมาจากการรวบรวมนะครับ
ปัญหาและความต้องการของประชาชนจริงๆ
และตัวผมเองนะผมมาเพราะความมุ่งมั่นอะ
แล้วกทมมันก็เป็นงานช่าง
มันเป็นงานที่เกี่ยวกับงานโยธาถนนทรุดนะครับ
น้ำท่วมจราจรก็เป็นงานที่เป็นพื้นฐานชีวิตวิศวกรเลยอยู่แล้ว
แล้วก็ยังมีเรื่องของ คุณภาพชีวิตของคนนะครับ
เรื่องอะไรบ้าง คนก็ห่วงลูกครับนะ
เรื่องการศึกษาผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาห่วงมาก
ผมก็ตั้งใจนะครับนโยบายที่จะตั้งใจทำให้
หนึ่งเขตมีโรงเรียนที่ไร้รอยต่อ
เรียนตั้งแต่ก่อนอนุบาลจนถึงจบม หก ได้
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมทำมานะครับ
เช่นเดียวกันเรื่องทางด้านสาธารณสุข
เขาก็ห่วงคุณพ่อคุณแม่เขาว่าจะทำอย่างไร
อยากจะให้หมอมีสาธารณสุขดีใกล้บ้าน

เพียงแต่หมอไม่พอเติมหมอเข้าไปเติมเครื่องมือแพทย์เข้าไป
และอยากจะปิดท้ายนะครับว่าอยากจะเป็นผู้ว่าที่นำเทคโนโลยีเนี่ย
มาใช้ในการบริการประชาชน ซึ่งมันจะตอบสนองทุกข้อแล้วครับ ครับ
ไม่ไปถึงไหนครับเพราะ งั้นแล้วตั้งใจจะเป็นผู้ว่า ฮะ
ที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาของเมืองให้ได้
เพราะฉะนั้นตรงนี้นโยบายทุกอย่างเป็นสิ่งที่ผมทำมาแล้วในชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาสาธารณสุขนะครับ เรื่องงานช่าง
ซึ่งมันเกี่ยวกับกทม มากๆ และอยากจะบอกว่า อืม
หลายเรื่องที่นำเสนอไปเป็นเรื่องที่เมืองอื่นๆ
ที่เขาเจอปัญหายิ่งกรุงเทพ เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว ฮะ
เพราะงั้นแล้วผมมั่นใจในทุกนโยบายทำได้จริง
นะครับเปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ครับนะครับ
ทั้ง สิบ ข้อนี้มี เก้า ข้อที่บรรจุอยู่ในนโยบายหาเสียงของทุกคน
มีข้อเดียวที่ไม่อยู่ของใครสักคน ผมจะ พูดข้อนั้น เอา เว้ย

ผมเอาข้อแรกเลยครับ ตั้งใจทำงานโดยไม่เล่นเกมการเมืองครับ
ไม่มีใครเคยพูด และไม่อยู่ในนโยบายหาเสียง อ่า โอ
ได้ที่สิบก็ยิ่งหล่อเพราะมันโผล่เข้ามาได้ยังไง
แสดงว่าคนกรุงเทพบาดเจ็บจากการไม่เล่นเกมการเมือง
จากการที่นักการเมืองเล่นเกมการเมือง เอาเว้ยโอ้โห
คนนี้ไม่ธรรมดาฉีกตำราเว้ย
ก็พี่เน็กให้ผมที่สี่ หนึ่งสองสามออกไปแล้ว ฮะ อ่า
พอนั้นพร้อมนะพี่นะ โอเค ใช่
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ละกูแทงสวน

เราไม่ได้เป็นเมืองที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
เราไม่ได้เป็นนโยบายอะไรดีๆที่ลงตัวนะครับ
แต่กรุงเทพเป็นวิกฤตซิตี้
เป็นเมืองที่ได้รับวิกฤตมาตลอด

เวลาปิดถนนก็มาปิดในกรุงเทพนะครับ
วิกฤตโควิด เวลาเกิดขึ้นคนกรุงเทพก็ได้รับวิกฤตหนักสุด

วิกฤตเศรษฐกิจคนกรุงเทพก็เป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่
และได้รับวิกฤตจากเศรษฐกิจมากที่สุดครับ
คนกรุงเทพอยู่กับนักการเมือง
อยู่กับทำเนียบรัฐบาลก็อยู่ในกรุงเทพ

เพราะฉะนั้นเขตการเมืองหรือพื้นที่ที่เล่นการเมืองเยอะที่สุดก็อยู่ในกรุงเทพ

คนกรุงเทพรู้สึกไม่สบายใจกับการเล่นเกมการเมืองมาเยอะครับ ครับ
วิกฤตที่ผ่านมาวิกฤตโควิด เราจะเห็นว่ารัฐบาลหรือกทมควรที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีกว่านี้
มีการสั่งวัคซีนมีอะไรต่างๆขึ้นมา ซึ่งวัคซีนเนี่ยทุกคนก็เห็น ว่าเป็นวัคซีนที่ทั้งโลกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เป็นวัคซีนที่ดี ครับ
ที่แต่ละประเทศอยากใช้ แต่ของเราก็ไม่ซื้อนะครับ วัคซีนเราไม่ซื้อเรามาซื้อไอ้วัคซีนที่คนไม่ชอบนี่แหละ อืม อืม ครับ
มีครั้งหนึ่งซึ่งผู้ว่ากทมคนที่ผ่านมาบอกว่าจะนำวัคซีนเข้ามาผมเห็นเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
แต่ก็ไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้ เพราะว่ารัฐบาลไม่ให้นำเข้ามา ก็จะเป็นต้องยกเลิกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าเป็นการที่ทำให้คนกรุงเทพเนี่ย รู้สึกเจ็บปวดครับครับครับ
ต้องสูญเสียชีวิตต้องสูญเสียคนที่รักไปเป็นจำนวนมากผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลทำได้ดีหรือกทมทำได้ดีโดยที่ไม่เล่นเกมการเมือง จะทำให้คนกรุงเทพตายน้อยกว่านี้อีกอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง ฮะครับ
เรามาดูอันดับโพลทั้งหมดเลยแล้วกันครับมาดูครับ

ทำให้คุณภาพชีวิตคนกรุงอันดับสอง

มีวิสัยทัศน์ทันสมัย
อันดับหกรับฟังเสียงประชาชน
แหมใกล้ใกล้ใกล้ top ห้า นะครับ
อันดับเจ็ดทำงานเชิงรุกวางแผนล่วงหน้า
อันดับ แปด รู้ใจคนกรุง แก้ปัญหาถูกจุด
ส่วนอันดับเก้าในพี่สินทาตอบไปแล้วว่า

ส่วนอันดับสิบนี่ถึงลูกถึงคน